เลยฮะเพื่อนในหอพักเขาทนไม่ไหวครับ
แม่ลูกทะเลาะกันที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเห็น
แต่เพียงแต่ว่าแม่ต่อว่าลูก
นะฮะบางทีลูกทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้เนอะ
แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยเหมือนกับว่า
แม่ต้องการจะแย่งโทรศัพท์มือถือจากมือของลูกชาย
พอลูกไม่ให้กลายเป็นคลิปนี้ครับ
คือเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทำไมแม่ต้องตะโกนแบบเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มากรี๊ดแบบกรี๊ดดังมาก
แผดเสียงอยู่อย่างนั้นลูกชายไม่ตอบโต้เดินกำแน่นปิดประตูล็อกแม่เข้าไม่ได้
แม่ทุบอยู่แบบนั้นเสียงดังลั่นหอพักทุกคนในหอพักทุกห้องออกมาหมด

ออกมาหมดว่าอะไรกันแม่ลูกคู่นี้เป็นอะไรกันนะจนผู้หญิงคนนี้เขาก็ถ่ายคลิปเอา
จริงจริงความยาวมันแค่สิบห้าวินาทีเท่านั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองครับ
แม่ลูกคู่นี้ทะเลาะกันตามที่คุณผู้ชมได้ยินเลยคุณแม่แผดเสียงตะโกนดังมาก
เอาโทรศัพท์มาบอกให้เอาโทรศัพท์มานะพยายามจะแย่งอยู่แบบนั้นลูกชายไม่พูดสักคำคุณผู้ชมเดินเข้าไปปิดประตูอย่างที่เห็น
สุดท้ายคนร่วมหอพักทนไม่ไหวคนจะหลับจะนอนมันหนวกหูออกมาแล้วก็มีคนตะโกนขึ้นมาเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะสุดท้ายคลิปมันก็ตัดลงแค่นั้นนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่าแม่ลูกทะเลาะกันเสียงดังมากๆข้างๆห้องออกมาดูกันหมดคิดว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า
บรรดาคนที่เข้าไปดูคลิปนี้ในติ๊กต๊อกเขาก็คอมเมนต์กันต่างนานาก็เดานะถึงสาเหตุที่แม่พยายามจะแย่งมือถือจากลูกไม่รู้ว่าทะเลาะกัน หรืออย่างไร
เราไม่รู้ว่าลูกเขาติดมือถือมากเกินไปจนแม่โมโหต้องการแย่งมือถือลูกหรือแม่ต้องการมือถือของแม่แล้วลูกเอาไปหรือแม่ติดมือถือเองหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่มันมีคลิปนี้ออกมานะครับนะฮะเอออะอันนี้ก็เอามาให้ดูกันมันเป็นแอปนะฮะเป็นคลิปที่อยู่ในแอป TikTok นะฮะ